เอาล่ะไปกินกันต่อไปตลอดกินกันต่อเนื่องเลยนะคุณผู้ชมนะ
เดี๋ยวจะพาไปปักหมุดกันก่อนไปดูว่าอยู่ที่จังหวัดไหน
ที่จังหวัดศรีสะเกดปักลงไปนี่ มาแล้ว
สัญลักษณ์ให้เห็นว่าจะไปกันที่นี่นะครับไปทานทุเรียนกัน
ตลอดกินทุเรียนนะครับทุเรียนที่นี่เขาบอกว่าโอ้โหรสชาติมันดีดี
สืบเนื่องมาจากผืนดินที่นี่มันเป็นดินภูเขาไฟ
อย่างที่น้องใบตองบอกโอ้โหแร่ธาตุ ชื่อมากนะทุเรียนศรีสะเกด
เนี่ยไม่ใช่ มีแค่ภาคตะวันออกที่ขึ้นชื่อนะคะ ใช่ครับ อืม
ก็นักท่องเที่ยวจำนวนมากเลยครับพากันไปเที่ยวชมสวนทุเรียนลุงเสริม
ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยสวนทุเรียนแห่งนี้อยู่ในพื้นที่บ้านน้องเก่า
ตำบลพรานอำเภอขุนหานจังหวัดศรีสะเกด
เจ้าของสวนทุเรียนก็คือลุงเสริมเล่าว่าที่ดินแถบนี้เนี่ยเป็นดินภูเขาไฟเก่า
ดินจึงมีสารอาหารที่เหมาะสมสำหรับปลูกไม้ผลทุกชนิด
ซึ่งเขาเองก็ปลูกทุเรียนเอาไว้บนเนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่
มีทั้งทุเรียนอายุ ยี่สิบ ปี และทุเรียนปลูกใหม่อีกกว่า ห้าร้อย ต้นเลยนะครับ
ปีนี้ผลผลิตดีกว่าปีที่แล้วครับเนื่องจากสภาพอากาศนั้นเป็นใจ
ไม่ร้อนหรือว่าหนาวจนเกินไปครับจึงทำให้ทุเรียนนั้นสมบูรณ์มาก
โดยจากการตรวจนับพบว่ามีทุเรียนกว่า หนึ่งหมื่น ลูก นับกันยังไงเนี่ยโอ้โห หนึ่งหมื่น ลูกนะครับ
ส่งผลให้นักท่องเที่ยวพากันมาเที่ยวชมสวนและชิมทุเรียนกันเป็นจำนวนมากเลยครับ
มาทุกวันครับ ปี ที่แล้วนี่นักท่องเที่ยวมาเยอะเท่าไหร่ แต่ปีนี้นี่คือมากจริงๆครับ เอ่อเชิญ ชวน
ส่วนใหญ่จะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์จะมาแบบว่าคล้ายๆเราจัดงานเทศกาลอย่างนั้นนะครับ
เต็มหาที่จอดรถไม่มีเลยครับผมรู้สึกว่าดีใจมากที่พี่น้องมาถึงสวนก็ดีใจจริงๆครับผม
เป็นไง คุณลุงบอกรู้สึกดีใจมากๆเลย
แล้วก็ผลผลิตปีนี้เยอะจริงนะครับก็เพราะว่าสภาพพื้นที่ของอำเภอขุนหาร
ตำบลบริเวณตำบลพรานและตำบลใกล้เคียงเนี่ยเป็นพื้นที่ดินภูเขาไฟ
เต็มไปด้วยแร่ธาตุสำคัญจึงทำให้บริเวณนี้ครับสามารถปลูกทุเรียนหมอนทอง
และอีกหนึ่งชนิดก็คือเงาะเงาะโรงเรียนนี่แหละครับ
ปลูกได้ดีนะครับผลผลิตมากส่วนทุเรียนที่สวนลุงเสริมเนี่ย
ขายอยู่ที่หน้าสวนในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ อืม
จากนี้ครับเขาจะมีการจัดงานเทศกาลทุเรียนและของดี
ขุนหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่บริเวณสนามกีฬาวงกลมอำเภอขุนหาร
ในวันที่สามสิบมิถุนายนไปจนถึงสองกรกฎาคมนี้ด้วย
ซึ่งเอกลักษณ์ของทุเรียนหมอนทองขุนหารก็คือเปลือกเนี่ยนะครับ
จะมีหนามที่ชิดแล้วก็แหลมมากแต่เนื้อเนี่ยนะครับ
เนื้อเหนียวแล้วก็เนียนนุ่มเมล็ดกลีบบางนิดเดียว
เนื้อเยอะไงกินแล้วหวานชุ่ม คอ อืม เนื้อแน่น เออ
ใครที่เป็นสายทุเรียนนะในช่วงนี้นะคะห้ามพลาดเลย
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการจัดงานเทศกาลขึ้นใช่ไหม
มีคุณผู้ชมเคยส่งมาบอกดิฉันจำได้
เราถามว่าใครมีประเพณีมีงานอะไรดีแนะนำ
มีคนแนะนำมาด้วยสำหรับเทศกาลผลไม้ที่ศรีสะเกดนะคะ
ใครอยู่แถวนั้นอย่าลืมไปลองลิ้มชิมรสกันดู
เหนือจากทุเรียนแล้วก็ยังมีเงาะด้วยมีผลไม้อื่นอีกมากมายนะจ๊ะ